ไปดูการทำแผนนะครับคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นกับนางสาววันนีจิระเจริญยิ่ง
วัยห้าสิบแปดปีเศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรม ที่ไปพบศพเมื่อยี่สิบเจ็ดตุลาคม
นะถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็ยัดตู้เย็นเอาไว้
ผู้ต้องหาก็คือนายเอ็มนะครับนายเอ็มหรือว่านายวิทูลศรีตบุตร
นะฮะวัยสามสิบเก้าปีผู้ตายอายุห้าสิบแปดนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะครับแล้ววันนี้พาไปทำแผนนะฮะ
พาไปทำแบบที่ที่เกิดเหตุเลยนะชาวบ้านที่รู้ข่าวเนี่ยโอ้โห

อ่าตำรวจก็มาเยอะ

ชาวบ้านก็มาเยอะชาวบ้านบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน

คือตามรายงานข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าใช้ตำรวจสักประมาณห้าสิบนายค่ะ

เพราะชาวบ้านตะโกนด่าสาบแช่งกันเลยค่ะ

เพราะชาวบ้านบอกผู้ต้องหาก็เห็นหน้าอยู่
ส่วนผู้ตายเขาเป็นคนดีมากนะ ค่ะ

นี่ฮะนายเอ็มหรือว่านายวิทูลนะครับ

ตึกแถวในพื้นที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นี่
ประชาชนก็ตะโกนโหใส่เลยนะครับ

แล้วก็พาขึ้นไปข้างบนบ้านนะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และการนำร่างผู้ตายมานั่งที่เก้าอี้โต๊ะอาหาร
พร้อมทั้งนำเอาถุงพลาสติก

ผู้ต้องหานะครับก็ได้ทำการมัดมือแล้วก็ขาของผู้ตาย
ก่อนจะนำผู้ตายเนี่ยไปใส่ตู้เย็นนะครับ
แล้วก็ไปรื้อค้นทรัพย์สินของเขา
ขึ้นไปสูบบุหรี่ที่ชั้นสองของอาคาร
เพื่อชั่งใจในการลงมาก่อเหตุซ้ำ
โดยการนำร่างของนางสาววันนี้ใส่ตู้เย็น
ขั้นตอนต่างตำรวจก็ทำแผนเรียกว่าแทบจะละเอียดยิบ

กดไม่ได้แล้วก็ย้อนกลับมามาทำร้ายเขาซ้ำ

กลับมาอีกทีนึงคือเขาตายแล้ว ค่ะ
ปรากฏว่าเขาตายแล้วนะครับนอนแน่นิ่งแล้ว
แต่ผู้ต้องหาบอกว่ายังไม่รู้ว่าเขาตายตายหรือยัง

เอาถุงพลาสติกที่คลุมศีรษะเนี่ย

ก็ปรากฏว่าพบว่าเสียชีวิตแบบแน่นิ่งแล้ว

ก็คือวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะ

วันนั้นเขาตายแล้วยังทิ้งศพไว้ในบ้าน

ก่อนที่สิบสามตุลาคมจะขับรถกลับมา
เพราะว่าคนอื่นจะเข้าบ้านไม่ได้นะ

ผู้ต้องหาบอกว่าทีแรกจะเอาไปทิ้งที่ป่า
แต่ก็มาตัดสินใจใหม่
เอาเป็นยัดในตู้เย็นไว้ก็แล้วกัน
พอยัดใส่ตู้เย็นเสร็จ
ไปซื้อปูนซีเมนมาสองถุงมาโบกปูนทับ
แต่ทีนี้ตู้เย็นเนี่ยนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์มันไม่ทำงาน
เพราะว่าตามหลักการทำงานของตู้เย็นแล้วมันต้องแนวตั้ง
แนวตั้งแต่ว่านายเอ็มเนี่ยไปจับตู้เย็นวางไว้แนวนอน
วางให้เหมือนแบบลงศพใช่ไหมเพราะว่ามัดเขาไว้ทางยาว
ก็เลยวางไว้แนวนอนนะครับ ปรากฏว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงานนะครับ
จนมีน้ำเหลืองไหลออกมามีกลิ่นเหม็นออกมา
ญาติญาติที่เขาตามหาชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาได้กลิ่น
ไปซื้อปูนมาเนี่ยมาโบกทับเลยเนี่ยนะครับ
พอเขาได้กลิ่นแล้วเขาตามหาตัวโทรหากันไม่เจอ
เข้าบ้านไม่ได้ด้วยก็เลยแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วก็ต้องงัดบ้านเข้าไป
ก่อนจะไปเจอเป็นศพอยู่ในตู้เย็นนี่นะฮะ
โอ้โห คือเป็นคนรู้จักที่เคยขับรถ
พาไปนู่นไปรับไปส่งอยู่เพราะว่าผู้ตายเขาก็ไว้ใจ

จับมัดมือไพร่หลังมัด
เท้าเอาเทปกาวปิดปาก

กลับมาอีกทีนึงมาบังคับจนได้แต่สุดท้ายเขาก็ตายแล้วนะครับ
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวในเอ็มออกจาก
ห้องคุมขังในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็พยายามที่จะถามผู้ต้องหานะ
ว่ารู้สึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่ทำลงไป
รู้สึกสำนึกไหม ค่ะ สำนึกบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวฟังดูนะครับในช่วงเวลานี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ

ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าตอนที่ทำแผนเสร็จแล้ว

เข้ามายังจุดที่เอาศพไปยัดใส่ตู้เย็น
เพื่อขอเข้ามาดวงวิญญาณผู้ตาย
ก็ไปกราบไปยกมือไหว้แถวจุดตู้เย็นที่ยัดศพ
ตำรวจก็อนุญาตนะฮะหลังจากนั้นก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฮอดนะครับ
แจ้งข้อหาไว้ก็คือฆ่าผู้อื่นด้วยการทรมานหรือทารุณโหดร้าย
ทรัพย์ผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบนะฮะ
ตอนนี้ก็เอาตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้ว
ที่เหลือเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะครับ
ว่าทำเพียงลำพังจริงหรือไม่
แต่จากเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าทำเพียงคนเดียว
แต่ก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะเข้าข่ายในการทำผิดได้
ซึ่งตรงนี้พนักงานสอบสวนจะไปขยายผลต่อ

อาจจะมีบางคนที่ อาจจะต้องกันมาเป็นพยาน
หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าอยู่ในบ้าน
แล้วไปร่วมก่อเหตุด้วยตอนนี้ยังเชื่อว่าก่อเหตุคนเดียวอยู่ ค่ะ
แต่เมื่อเช้าภรรยาเขาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวนายเอ็ม
ไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ภรรยาคนแรกที่มีลูกด้วยกันสองคน
แล้วตอนนี้ตั้งท้องอยู่ด้วยแปดเดือนเนี่ยนะคะ
ไปเยี่ยมนายเอ็มที่ที่ถูกคุมขัง
ห้องคุมขังของสถานีตำรวจ ใช่ค่ะ
ที่สพจอมทอง คือตอนที่ไปเยี่ยมเนี่ย ครับ
นายเอ็มเนี่ยนอนคลุมผ้าห่มสีเขียวอยู่ตอนนี้
อากาศที่เหนือเนี่ยหนาวนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีน้ำดื่ม
ขวดนมเปรี้ยวสองขวดวางอยู่ด้วย
คืออดีตแฟนของนายเอ็มเนี่ยนะคะนักข่าวของเรา
ก็ไปพูดคุยไปถามนะคะ อดีตภรรยาบอกว่าอยากมาให้
กำลังใจนายเอ็มเพราะรู้สึก
กังวลที่จะมีการทำแผนในวันนี้ ก็กลัวแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะถูกชาวบ้าน
รุมประชาธรรมหรือเปล่า อดีตเมียของนายเอ็มบอกว่าส่วนตัวแล้วนะ
ลึกเลยรู้สึกสบายใจขึ้นที่ตำรวจสามารถรวบตัวนายเอ็มไว้ได้
เพราะจะได้ไม่ต้องหลบหนีคดีให้ชีวิตลำบากหลังจากนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วค่ะ
ชดใช้เวรกรรมที่ทำลงไปนะคะ อดีตเมียของนายเอ็มบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยแหละ
จะเป็นคนดูแลลูกสองคนคนหนึ่งแปดขวบคนหนึ่งเก้าขวบ
และอีกหนึ่งคนที่อยู่ในท้องตอนนี้อายุคันคือแปดเดือนนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงอดีตเมียของนายเอ็มกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ขอขอโทษที่ทำไปไหม ก็ขอโทษอยู่ก็สารภาพหมดค่ะตามที่เขาให้ข่าวอะ อืม ส่วนเรา

เจอเมื่อวานละ แล้วน้องเขาถามเราไหมทำไมพ่ออยู่ข้างในนั้น โอ้นี่คือเขาเขาเข้มแข็งอยู่แล้วค่ะเขาเขา

แม่ก็บอกว่าก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่าพ่อมีคดี
จริงกับลูกนะคะ อ่าใช่ครับ
คือตามรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย

คนที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นเมียคนแรกนะคะ

คบ ไปเรื่อยหญิงสาว

ซึ่งตำรวจบอกว่าจากข้อมูลณขณะนี้นะครับ

ที่คนร้ายเอาไปใช้เอาไปซื้อรถ

ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวได้

ประมาณล้านเจ็ด แต่ใช้จ่ายไปแล้วประมาณห้าแสนบาท
ที่เหลือก็ต้องไปไล่ตามเอานะครับตามสิ่งที่คนร้ายจะให้ปากคำ
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองภูมิครับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่าขณะนี้
สำนวนคดีสรุปชัดเจนว่าในเอ็ม ฆ่าเพียงคนเดียว
สาเหตุนะฮะอันนี้เฉพาะสาเหตุที่ นางสาวนีเสียชีวิตนะครับ
ก็คือเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะ
เพราะว่าถูกถุงพลาสติกคลุมศีรษะแล้วก็มัดเอาไว้
ช่วงนั้นคือนายเอ็มทำร้ายเขาแล้วขึ้นไปสูบบุหรี่
ชั้นบนของอาคารเพื่อคิดว่าตอนนั้นคิดนะว่าจะทำยังไงให้เขาตายนะ
ไม่ใช่คิดว่าจะปล่อยไม่ปล่อยอะไรยังไงนะคิดว่าจะทำยังไงให้เขาตาย
แต่ ก็คิดได้ที่สุดแล้วเนี่ยคิดได้ว่าต้องใช้ถุงพลาสติกคลุม ศีรษะ คลุม หัว
แล้วก็มาใช้วิธีนี้จนเขาขาดอากาศหายใจ
ผู้ตายตายตาย ขาดอากาศหายใจ ใช่ไหมฮะ ขาดอากาศหายใจ ขาดอากาศหายใจ ครับ
เนื่องจากอะไรครับพี่ เอ่อ
คนร้ายใช้ถุงคุม ถุงคุมศีรษะ
แล้วเมื่อกี้นี้ก็คือเขาก็

ก็ขึ้นไปเพื่อจะไปขอยืมเงิน
ขอยืมเงินจากผู้ตายจำนวนห้าแสนบาท

ผู้ตายไม่ไม่ให้ก็บอกว่าไม่มีเงินสด

ทรัพย์สินอะไรเขาก็ไม่ไม่ใส่สร้อยใส่อะไร
ตอนแรกเขาต่อย ต่อยไปหลายครั้ง
แล้วก็ใช้เทป พันมือพันอะไร
แล้วก็จับชีพจรก็ดูว่าชีพจรอ่อน
แล้วก็มีขึ้นไปดูดบุหรี่ข้างบน
แล้วก็เหมือนขึ้นไปคิดว่าจะทำอย่างไร
ตอนนั้นคนตายตายหรือยังขึ้นไปดู อ่า
ยัง เจตนา ทำให้ตาย คือก็คงขึ้นไปคิดข้างบน
แล้วก็ลงมาก็ตัดสินใจเอาถุงมาคุมหัว
แล้วก็มัด จนผู้ตายขาดอากาศหายใจ
นี่ค่ะคือเจตนาแรกเนี่ยไม่ได้มีเลยว่า

คือคิดเลยว่าจะฆ่าเขายังไงให้ตาย
พยายามฆ่าค่ะ อ่า

ตะโกนด่าสาบแช่งผู้ต้องหา
เพราะว่าโหดเยี่ยมโหดร้ายเหลือเกินนะครับ

คุณยายก็มาดูการทำแผนด้วยนะ
แล้วคุณยายเนี่ยขายกล้วยทอดอยู่ที่หน้าวัด

เพื่ออยู่ที่นี่เพื่อจะไปปฏิบัติธรรมที่วัด
คุณยายบอกว่านางสาววันนี้ผู้ตายเป็นคนดีมาก

อย่างเวลามาซื้อกล้วยทอดที่ร้านยายนะ

เพื่อเอาไปฝากคนอื่นด้วยนะครับ
ไม่คิดว่าต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ส่วนตัวผู้ต้องหาความจริงคุ้นหน้าคุ้นตาคนแถวนี้ดีนะ
เพราะว่าขับรถอยู่แถวนี้เป็นประจำนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมาก่อเหตุฆ่าคนดีแบบนี้ได้
อยากให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
เพราะว่าแค่ติดคุกเนี่ยยายบอกว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาอีก พอจับ ได้แล้วสบายใจมากขึ้นไหมฮะ ค่ะ สบายใจจ้ะตอนที่ยังไม่ได้นี่มันนอนมาหลับอะคือ
มันก็คือแต่ก็ไม่ชีว่าเป็นคนว่านิสัยดีอีเนาะดีแล้วก็เอื้อเฟื้อแม่ชีนี่เป็นเคยไป